ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร
น้ำงามเสด็จสมเป็นเพชรเข้มข้น ได้เจียระไนก็สดใสทุกตำบล ค่าของคนอยู่ที่ผลงานผ่านมา สนับสนุน
โดยทาทาซีนอน หนึ่งห้าศูนย์ N Series ดีไซน์เพื่อชีวิตจริง เพชรดาราสู้ฝันปั้นดาว การแข่งขันที่เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ประดับวงการบันเทิงผ่าน
การร้องเพลงลูกทุ่ง จนได้สองสุดยอดเพชรดารา บิ๊กกิติพลศัตรูพินาศและไฮชุติมาสิงห์
ใจชื่น เปิดเวทีเปล่งประกายพร้อมกับรองชนะเลิศทั้งสี่
เจมส์ภูมิภูชิตพรพรม เบลทรงสิทธิ์เอื้ออังกุลิสกุล
จูจูนงนภัสผ่องศรีนับตังนันนพัฒน์ระดิษฐศิริจิรเดช
เหล่าเพชรดาราทั้งหกจะเปิดเวทีขับกล่อมคุณผู้ชมด้วยเสียงเพลง
ร่วมกับศิลปินชื่อดังของวงการเพลงลูกทุ่งไทย
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรดำเนินความสนุกประจำเวทีเพชรดาราประกายเพชร
คุณสมเกียรติจันทราม
สวัสดีครับ
วัสดีครับขอต้อน
รับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเพชรดาราประกายเพชร
และแน่นอนนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
เราจะได้รับชมโชว์เพลงลูกทุ่งบนเวทีแห่งนี้ตลอดนะครับ

สุดยอดแต่ละคนนี้ได้รับเสียงตอบรับน่ารักมาก
บางคนนี่สวยบางคนสติเลอะเลือนบ้างแล้วแต่เราก็อภัยกันไปนะครับ
ดูจากชุดของผมธีมของเราในวันนี้นั่น นั่นก็คือเพลง
อย่าตอบว่าในอนาคตไม่น่าจะใช่
และธีมของเราในวันนี้ก็คือเพลงดังในอดีต
ศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่จะมาเปิดเวทีของเรานะครับ
เป็นนักร้องเสียงดีนะครับโด่งดังมากในอดีต
ประมาณสักแปดสิบปีที่แล้วนะครับผม
อะไรนะไม่ถึงไม่ถึง นั่งนั่งอยู่ข้างหลังกระทืบทางอย่างนี้เลย
โด่งดังมากประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เห็นจะได้ดังมากมหาศาลนะครับ
รู้ไหมว่าใครโอ้โหเสียงดีมากมาจากอีสาน
พูดถึงเขาเราต้องรู้จักนะครับแต่ตอนนี้นะเขาก็ยังดังอยู่นะ
แต่เขาไม่ได้ดังเรื่องเพลงประมาณหนึ่ง
เขาดังเรื่องแฟนหนุ่มเขามากกว่า
เป็นที่อิจฉาของหลายคนมากนะครับผม
พวกช่างแต่งหน้านี่ถึงขั้นโมโหมากนะครับ
ไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับหลานย่าโมนะครับ
กราบลงที่ตรงเนื้อ แทบมา
ดยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินที่อีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า
เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูก
เหมือนถูกโดนใจ ให้ทิ้งบ้านไป

บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น
ศพหน้าจูบดินเบื้องบาทยาตน
คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ พงา
คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจ
เหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหวใครบนได้ดังอธิษฐาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาดยาโม
แต่เล็กจนโต เห็นญาติระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นล้าน

สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโม
แต่เล็กจนโต เห็นญาติ
งาม จะทุกข์
จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม สวัสดีครับสวัสดีค
พี่สุครับโอ้โหยังเสียงไพเราะเพราะพริ้งมาก

น้องเขาอยู่ดีกว่า รีบไป
ไปไม่ได้เดี๋ยวเรามีอะไรต้องเคลียร์กันอีก

เมื่อกี้ได้ยินอะไรตั้งแปดสิบปีมันคืออะไร
หมายถึงว่าคนอายุตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงแปดสิบปี
ต้องได้ยินเพลง ของพี่ อ๋ อโอเค
นี่จะเปลี่ยนเรียกจากน้องลิงเป็นไอ้ลิงเลย
อายหมายถึงว่า คนอีสานอายอาย

ไม่ไอ้เลยแหละไอ้ ลักษณะ

ไม่ไม่ไม่ เวลาเรียกแฟนเรียกว่าอะไรครับ

อะไรไม่มีอะไร

แล้วเป็นวันนี้ไปไหนฮะ ไม่เห็นมาปกติต้องมาส่งคุณพี่

ไม่ดีตอนนี้เขาอยู่กับแฟนเขา

ภาษาไทยโอ้ตอนนี้พี่ด่าอะไรเขาไม่ได้แล้วสิครับ
ได้เลย พอนินทาอะไรหน่อยบอก ตาย
ตาย
เนี่ยอะไรพวกนี้คนในวงการก็ไปสอน

มาคุยเรื่องวาวเตอร์จบแล้วคุยเรื่องพี่บ้าง

เพลงเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถูกต้องไหมฮะ

เพลงนี้พี่ได้รับรางวัลกึ่งสัตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่หนึ่งด้วย

เป็นเพลงช้าในสะกดวิญญาณของคนฟังทั้งประเทศ

เพราะว่าเนื้อมันเยอะแล้วทำนองมันมี ขึ้นลงขึ้นลง มีสูง
แล้วส่วนมันกำกับมันแต่มันต้องเล่นบ้างอะไรอย่างนี้

นี่พี่ร้องเมื่อสักครู่นี้ร้องแบบว่าไม่เล่นเยอะ
ไม่ไม่ไม่เยอะใช่ไหม ใช่ตอนเด็กๆกำลังดีไง
ก็เล่นโหผาดผลท่าไหนก็ได้หมดเลย
ตอนนี้ท่าไหนไม่ได้เลย ไม่ได้เอา basic อย่างเดียว
มาถามผลงานเพลงของพี่สุเพลงใหม่
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด สวย for you ซิงเกิลใหม่ล่าสุด ชื่อเพลงอะไรพี่
ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวความรักของพี่กับแฟน

โหพี่นี่เยอะมากเลย ไม่ใช่

นะจ๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึง

มากกว่านี้กระดูกจะพุนเหรอหรืออะไรฮะ เดี๋ยวยังไงยังไง

ดาลิงดาลิง

ลงตัวเองแท้ๆยังอายอีก ไม่

ดีค่ะประมาณสามเดือนนี่เกือบล้านวิวแล้ว

พี่ห่างหายกับเพลงใหม่เนี่ยสิบห้าปี

เนี่ยเนี่ยก็ถึงบอกเพลงพอมันดังแล้วมันอยู่ไปตลอดชาติเลยใช่ไหมพี่

แบบว่าถ้าน้องๆที่อยากจะเป็นนักร้องแบบมืออาชีพอย่างพี่สุ
แบบว่าร้องเพลงช้าให้มันให้มันมีพลัง
แล้วมันมีความรู้สึกมันดึงคนดูกลับมาอยู่กับเราได้ไง พี่ว่า
พี่ว่าเรื่องการถ่ายทอดเพลงเรื่องของความรู้สึก สำคัญ
เราจะทำยังไงเราจะร้องเพลงแล้วให้คนรู้สึกตามเราได้
บางคนเสียงไม่ต้องดีมากแก้วเสียงไม่ต้องเลิศมาก
อาจจะเสียงธรรมดามาก แต่ ว่าถ่ายทอดออกไปแล้วคนสัมผัสได้ อาจจะเสียงปาก แหบด้วยซ้ำ
ไม่เติมจริต ซื่อๆแล้วมันจะอยู่นาน
จริตบางทีรับแป๊บเดียวนะเหมือนให้รู้สึกได้
แต่แป๊บเดียวมันก็จะไปมัน จะไม่อยู่ ใช่ค่ะ ไม่ใช่เยอะเกินไปใช่ไหม โซ
คือบางทีมันเยอะเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฝากนิดนึงให้กับน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในวงการร้องเพลง
เชิญครับพี่สุครับ ค่ะก็ฝากน้องๆทั้งหกคนน่ะนะคะ คือเราถูกโหวต ครับ
ถูกเลือกมาเป็นตรงนี้กว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้มันยาก
แต่อยู่ตรงนี้แล้วทำยังไงจะให้ยืนระยะได้นานที่สุด
ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์กับหน้าที่ของเรานะคะ
แล้วจะทำให้เราอยู่ได้นานที่สุด
แล้วก็ตั้งใจทำงานให้ให้คนรู้สึกสัมผัสได้
แตะต้องคุณได้ด้วย ก็จะยิ่งอยู่ได้นานที่สุดค่ะ
สุนารีราชสีมาครับ ขอบพระคุณครับคุณพี่ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมากับเพชรดาราพระ

แล้วเรามีศิลปินในดวงใจอื่นไหม?

มีมองหน้าด้วย